ขณะที่เส้นทางประชาธิปไตยของพม่า
เริ่มผลิบานหลังจากรัฐบาลพลเรือน
เข้าบริหารประเทศเป็นครั้งแรก

แต่ว่าก็ยังมีโจทย์จำนวนมากที่ท้าทาย
ให้รัฐบาลพลเรือนพม่าต้องเร่งแก้ไข
หนึ่งในนั้นก็คือปัญหาเรื่องแรงงานเด็กครับ
ท่ามกลางการเติบโตทางเศรษฐกิจแบบก้าวกระโดด
เด็กถึง หนึ่ง ใน ห้า ของพม่า
กลับกลายต้องมาเป็นผู้ที่ใช้แรงงานครับ

จะสวมรองเท้าประมงและเตรียมตัวออกเดินเรือ
ตุนมินอาศัยอยู่กับแม่และน้องชาย
ในหมู่บ้านบาลดนุ้นที่ชานเมืองย่างกุ้ง
มีรายได้วันละประมาณ หนึ่งหมื่น จาร์ดหรือราวๆ สามร้อย บาท
จากการนำปลามาขายให้พ่อค้าปลาในตลาด
เขาลาออกจากโรงเรียนเมื่อมีอายุได้เพียง สิบสอง ปี
และกลายเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักของครอบครัว
หลังจากที่แม่ของเขาล้มป่วยลง
ขณะที่เด็กชายในวัยเดียวกันทั่วโลก
ต่างวุ่นอยู่กับการเรียนหนังสือ และเผชิญกับปัญหาของวัยรุ่นทั่วไป แต่สิ่งเดียวที่ตุนมินต้องคิดก็คือ
การหาเลี้ยงครอบครัวในแต่ละวัน เขาบอกว่าความฝันของเขาคือการเป็นพ่อค้าปลาในตลาด
แต่เพื่อที่จะไปถึงจุดนั้น เขาต้องหาเงินให้ได้ซะก่อน
ราวหนึ่งในห้าของเด็กพม่าที่อยู่ในวัย สิบถึงสิบเจ็ด ปี

แทนที่จะได้ศึกษาร่ำเรียนในโรงเรียนเหมือนเด็กทั่วไป
นี่เป็นตัวเลขที่อยู่ในรายงานการจ้างงานของรัฐบาลพม่า
ที่ได้รับการเผยแพร่เมื่อเดือนที่แล้ว
โดยนับตั้งแต่พม่าได้เริ่มเปิดกว้างทางเศรษฐกิจตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ความต้องการแรงงานได้เพิ่มสูงขึ้นมาก
กฎหมายของพม่าห้ามเด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีทำงานในร้านค้าและโรงงาน
และกำหนดว่าเด็กที่มีอายุระหว่าง สิบสามถึงสิบห้า ปี
ไม่ควรทำงานเกินสี่ชั่วโมงในช่วงกลางวัน
และไม่ควรทำงานเลยในช่วงกลางคืน
นางเมวินมิ้นท์สมาชิกอาวุโสของพักสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย
ซึ่งได้จัดตั้ง รัฐบาลในช่วงต้นเดือนที่ ผ่านมากล่าวว่า
เพราะหากไม่สามารถแก้ปัญหาแรงงานเด็กได้
ประเทศก็จะไม่พัฒนาไปข้างหน้า
เพราะเด็กคืออนาคตของชาติ
พวกเขาจำเป็นต้องได้รับการศึกษา
รัฐบาลจึงต้องมีนโยบายเกี่ยวกับเด็ก
เช่นกฎหมายที่กำหนดว่าเด็กอายุเท่าใดจึงจะสามารถทำงานได้
สิ่งที่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเป็นครั้งแรก
นับตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ควรให้ความสำคัญ ก็คือกฎหมายแรงงาน
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญหลายคนต่างมองว่าเป็นกฎหมายที่อ่อนแอ
และแทบไม่ได้ถูกนำมาบังคับใช้จริง
นับตั้งแต่ประเทศพม่าตกอยู่ใต้การปกครองของรัฐบาลทหารยาวนานมาเกือบ ห้าสิบ ปี
เมืองย่างกุ้งได้เติบโตขึ้นเป็นอย่างมาก
ในช่วงสิบปีที่ผ่านมาการขยายตัวของฟาร์มเลี้ยงปลาในพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำของพม่า
สูงถึงร้อยละสองร้อยห้าสิบ
โดยร้อยละสามสิบของปลาทั้งหมดจะถูกส่งออกไปขายยังต่างประเทศ
และการทำฟาร์มปลานี้เองที่ต้องอาศัยแรงงานเด็กเป็นกำลังสำคัญ
ณ ตลาดปลาซานปยาในเมืองย่างกุ้ง ซึ่งเป็นตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดของประเทศพม่า
เด็กชายและเด็กหญิงหลายต่อหลายคนกำลังล้างและขอดเกล็ดปลา
ขณะที่เด็กอีกจำนวนหนึ่งช่วยกันขนปลาออกจากเรือและรถบรรทุก
เป็นเวลานานติดต่อกันถึง สิบสอง ชั่วโมงตลอดทั้งคืน
กล่าวว่า รัฐบาลจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือเด็กเหล่านี้ให้ได้รับการศึกษา
เพื่อช่วยครอบครัวให้พ้นจากความยากจน
และรัฐบาลพม่าต้องอาศัยนโยบายในเชิงบวก
เพราะหากรัฐบาลพม่าเพียงแต่ออกกฎหมายห้ามแรงงานเด็ก
นั่นก็จะกลายเป็นการผลักให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใต้ดิน
เด็กเล็กก็ยังคงทำงานเป็นแรงงานต่อไป
แต่พวกเขาจะทำในลักษณะที่ไม่เปิดเผยแทน
ในขณะที่อัตราส่วนแรงงานเด็กสูงถึง หนึ่งต่อห้า ของประชากรเด็กทั้งหมดในพม่า
ผู้เชี่ยวชาญต่างออกมาเตือนว่า
การลงทุนจากต่างชาติจะยิ่งทำให้แนวโน้มของการใช้แรงงานเด็กสูงขึ้น
แม้กลุ่มทุนต่างชาติเหล่านี้จะไม่ได้ใช้แรงงานเด็กโดยตรงก็ตาม

ห่วงโซ่อุปทานของตลาดแรงงาน